คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งรุ่นใหญ่ละกันสำหรับพี่เสนาหอยอะไรยังไง

นั่นน่ะสิคุณผู้ชมคือเพราะความอารมณ์ดีของเสนาหอยนี่แหละนะที่เป็นเหตุ
ถึงทำให้หลายคนเข้าใจว่าเจ้าตัวกำลังตามจีบนางเอกสาวออร่าเกรสการกล้าวอยู่

เพราะว่าเจอหน้าเป็นไม่ได้เลยต้องขอแซวขอหยอดมุกสักนิดสักหน่อย
แถมยังบอกใครต่อใครอีกนะว่านางเอกคนนี้นี่แหละแฟนตัวจริงของเขา
เออออกตัวขนาดนี้ให้เจ้าตัวเขาเฉลยเองดีกว่าค่ะว่าความจริงเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากแล้วก็เป็นคนที่เก่งแล้วก็มีการการใช้ภาษาที่ดี
ผมก็จะจ้องมองเขาเขาจะหันมาแล้วบอกผมบอกว่าพี่หอย มองเยอะไปคิดอะไรกับหนูป่ะเนี่ย
อะไรล่ะครับผมทราบว่าเขามีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แต่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่น่ารักมากครับ
ชอบแซวกันสวัสดีจ้าจุ๊บอะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างนี้ฮะ
ไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไรเขาน่ารักอยู่แล้วพอดีได้ร่วมงานกันอะไรอย่างนี้
ไม่มีแบบต้องทำซิกผงซิกแพคเขาไม่ได้ท้าอะไรผมครับผม
ไม่มีทางหรอกครับยืนกันผมตัวเท่านี้เขาเองครับผมถ้าลูกออกมาไม่มีใครกล้าอุ้มหรอกครับผม

ตัวเองอีกนะแต่เอาจริงเรื่องซิกแพคเนี่ยก่อนหน้านี้พี่หอยเองเขาก็เคยออกตัวว่าเอออยากมีแฟนเป็นพี่อุ้มลักษณา
พอพลาดจากพี่อุ้มลักษณะปุ๊บก็มามีข่าวกับคุณเกรสแต่ละคนไม่ธรรมดาเด้อ
สวยมากเซ็กซี่มากแต่ว่าสองคนนี้คนละสเปคนะคนละสไตล์นะ

ต้องตามต่อแล้วล่ะ เออ
เดี๋ยวรอลุ้นกันไปแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยคู่นี้ไม่ใช่เนาะ

พี่หอยเขาปลื้มเกรสแบบว่าเป็นคนเก่งคนสวยอะไรอย่างนี้

เอาจริงอาจจะน่ารักก็ได้ก็ว่าไปนะคะ